คุณผู้ชมครับตอนนี้ตลาดของเครื่องดื่มยังคงมีประเด็นที่มีการถกเถียงกันกับเรื่องของการเก็บภาษีความหวานหรือว่าภาษีปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มที่เกินกว่าค่ามาตรฐานเรื่องของสุขภาพ
แต่ว่าผู้ผลิตบอกว่าไม่กังวลเพราะว่ามีสินค้าที่เป็นชูเกอร์ฟรีอยู่แล้วนะครับในท้องตลาด
แต่ว่าผู้ผลิตนมบอกว่าน่าจะลดภาษีหรือว่ายกเว้นภาษีให้กับเครื่องดื่มนมด้วยติดตามจากรายงานครับ
ควรให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับการบริโภคที่เหมาะสมทั้งอาหารและเครื่องดื่ม
เนื่องจากยังมีปัจจัยอื่นเกี่ยวข้องกับการจัดเก็บภาษีความหวาน
ค่ะก็จริงๆตอนนี้ภาษีน้ำหวานยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะคะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็น หลักอยู่ในแบรนด์ของเราอยู่แล้ว
นะคะในการที่จะในเรื่องของการบริโภคลดน้ำตาล
เอสยืนยันจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด

ฝั่งสมาคมอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อาหารนมไทยหรือสอนทมองว่า
การจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มที่ครอบคลุมถึงนมและผลิตภัณฑ์นมทั้งหมด
จะกระทบต่อปริมาณการดื่มนมของคนไทย
เพราะภาษีจะทำให้ราคาแพงขึ้น
ผู้บริโภคจะซื้อนมลดลงและกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม
น้ำนมมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่แล้วประมาณร้อยละ สี่จุดแปด
หากเพิ่มอีกประมาณร้อยละ สองถึงสาม ซึ่งเป็นรสชาติที่ถูกปากผู้บริโภค
แม้มีรสชาติไม่หวานมากแต่ก็เกินมาตรฐานที่ตั้งขึ้น
นอกจากนี้ยังมองว่านมเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
มักเป็นไปในลักษณะบริโภคอาหารหรือทดแทนอาหารบางมื้อ
และบางชนิดยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ตามปกติ
โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กที่เป็นกลุ่มหลักในการบริโภค
ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการบริโภคอย่างแน่นอน
ตลาดผลิตภัณฑ์นมในประเทศไทยมีมูลค่า ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท
มีการบริโภคภายในประเทศ ยี่สิบสี่ ลิตรต่อคนต่อปี
ในจำนวนนี้เป็นนมพร้อมดื่ม สิบห้า ลิตรต่อคนต่อปี
ที่เหลือเป็นผลิตภัณฑ์นมชนิดอื่น
หากเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วถือว่ายังน้อยกว่ามาก